การเล่นฟุตบอลเนี้ยมันยังมีพื้นที่ว่าง
เวลาเราเตะบอลไปนู้นเรายังมีเวลาพักไง
ถ้าเราหลุดคู่ไปอย่างเงี้ยเราเสียประตูแน่นอนนะ
ก็ชื่อกัปตันช้างที่เป็นที่รู้จักกันก็ตอน หลังที่พี่พงศ์ครับเลิกเล่นครับตอน
หลังจากที่พี่พงษ์เลิกเล่นก็ ทำให้ทุกคน คัดเลือกกันครับ

อาร์มมันก็แบบแย่อาร์มก็เลยบอกเอาช้างครับอะไรเงี้ย
แล้วพี่น้อยก็บอกโอเคโอเคเอางั้นเอาช้างเป็นเลย
ผมก็ตกใจบอกผมไม่เอาครับผมไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้ตัวเองว่าผมแบบเป็นไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย
แล้วทีนี้เขาก็เลยโหวตมติให้ผมเป็นครับตอนนั้นครับ
คือเราไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างวะอะไรอย่างเงี้ย
กูเป็นไม่ได้หรอกผมก็เลยบอกมันแบบตัวกูเองกูยังมาสายเลย
แล้วกูจะไปบังคับอะไรใครใครได้อะไรเงี้ย

ผมก็เลยแบบรู้สึกแบบ ไม่ไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
คือนักกีฬาทุกคนอยู่แล้วต้องต้องมีหน้าที่ของของทุกคนอยู่แล้ว
ก็คือการไม่มาสายมาให้ทันเวลามาทันซ้อมมาก่อนเวลา

ถ้าตัวผมเองมาสายอย่างนี้ผมเป็นกัปตันทีม
แล้วน้องๆจะมองกันกับผมยังไงแล้วก็ในทีมยังไงแล้ว
จะปกครองน้องๆอะไรไงเพื่อนๆยังไงอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยต้องปรับปรุงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในวัยเด็กก็คือผมต้องย้อนไปเลยผมเล่นปิงปองอะครับ
โรงเรียนผมโรงเรียนเทศบาลสองวัดบ้านโป่งเนี่ย

ก็คือจะมีปิงปองอะไรเงี้ย

แล้วทีเนี้ยแต่คือตกตอนเย็นอะผมก็เล่นฟุตบอลด้วย

ก็พาผมไปเล่นผมก็ไปเตะบอลเล่นข้างสนาม

ผมก็ตีปิงปองเล่นฟุตบอลด้วยอย่างเงี้ย

มันเกิดการที่ว่าโรงเรียนสามัคคีอะไม่มีปิงปอง
ผมก็เลยไม่ได้เล่นปิงปองที่ผมถนัด

ผมก็เล่นฟุตบอลมาตอนนั้นครับ

ต้องย้อนไปโรงเรียนของสุภวุฒิเถื่อนกลางครับ
เขาก็ได้บอกว่าให้ผมอะไปคัดตัว

ผมก็เล่นไม่เป็นผมก็ไม่รู้จักฟุตซอลคืออะไร

ผมเป็นเป็นตัวโจ๊กของโรงเรียนนั้นเลยอะ

แต่ผมไม่รู้ไม่รู้ระบบไม่รู้อะไรของของของฟุตซอลเลยครับ
ตอนนั้นแข่งรายการ Quick Foot Sauce Junior
ก็ได้เข้ามาแข่งขันได้มาโชว์ลวดลายอะไรกันนะ

แล้วผมแบบเล่นเข้าขากับอาร์มอะไรเงี้ยครับ

เขาจะเรียกว่าคู่หูนี่แหละครับช้างอาร์ม
ตอนนั้นผมเล่นฟุตบอลใช่ไหมครับ

ฟุตบอลมันก็จะเป็นสนามหญ้าเนี่ยมันก็แตกต่างครับ

การเล่นฟุตบอลเงี้ยมันยังมีพื้นที่ว่าง
เวลาเราเตะบอลตรงนู้นเรายังมีเวลาพักเนี่ย

ถ้าเราหลุดคู่ไปอย่างเงี้ยเราเสียประตูแน่นอน

ผมก็ไม่ไม่ได้ไม่รู้ระบบอะไรมาก

ผมก็ดูเขาว่าเออจังหวะนี้ควรเล่นอย่างนี้
จังหวะนี้ควรเคลื่อนที่ไปตรงนี้อะไรเงี้ย

ตอนนั้นก็คือผมเล่นฟุตซอล ด้วยใช่ไหมครับ

ให้บังคับส่งชื่อได้แค่แค่อย่างเดียวอย่างใดอย่าง

คือแบบเราเล่นในในรูปแบบของเราเนี่ยมันก็พัฒนาได้
ก็คือว่าพัฒนาตัวเองให้เป็นติดทีมชาติได้อะไรเงี้ยครับผม
ก็การติดทีมชาติของผมครั้งแรกก็คือ
ผมได้เล่นกับชลบุรีมาปีหนึ่ง
แล้วก็โค้ชปูปิดอะเขาก็ทำชุดใหญ่
เขาอยากให้น้องๆชุดเด็กอะมาเล่นในรายการนี้ครับ
แล้วผมก็มีชื่อถูกเรียกเข้าไปในทีมชาติในในยูยี่สิบสามปี

ลงไปในสนามอะไรเงี้ยรู้สึกแบบขาสั่นอะไรเงี้ย

มันขนลุกอะคนมาดูแบบเต็มสนามอะครับ
พ่อแม่เราเงี้ยมานั่งดูพี่น้องคนรู้จักอะไรเงี้ย

คือเราก็รู้สึกแบบภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นสุดเลยครับ
คือตอนนั้นไทยเป็นทีมเต็งอยู่แล้วครับในอาเซียนนะครับ
แต่ถ้าแล้วมันจะมีพวกมาเลอินโดอย่างนี้ชุดใหญ่อะครับ
ก็คือว่าชุดใหญ่ที่เขาเคยเล่นกับพวกรุ่นใหญ่
กับพวกพี่ๆ พวกพี่บางอนุชาพวกพี่เลิศพวกอะไรอย่างเงี้ย
พี่บัวก็คือเขาเจอกันแต่มาครั้งเนี้ยจัดในประเทศไทยแล้ว
ไทยใช้ใช้ชุดเด็กอะครับลงไปสู้พวกนั้นอะ
มันก็รู้สึกว่าเราต้องเจอกับชุดใหญ่ของประเทศนั้นนะครับ

แพ้อินโดด้วยนะครับในรอบรอบรอบรอบแบ่งกลุ่มอะไรเงี้ย
ก็แพ้เขาแล้วมาเจอเขาในรอบชิงเนี่ย
เราก็เอาชนะเขาได้ขาดเงี้ยเราก็ได้แชมป์
ก็เป็นแบบโอ้แบบรู้สึกภูมิใจและดีใจสุดๆครับ
ในชุดของเด็กๆครับที่ได้แชมป์ในรายการนั้น
ทุกคนเล่นฟุตซอลมาก็ที่สูงสุดของฟุตซอลแล้ว
คือฟุตซอลโลกเนี่ยผมก็คือรู้สึกแบบ ดีใจนะ
กับน้องๆกับเพื่อนๆกับในทีมอะ
ที่เราได้เล่นฟุตซอลโลกครั้งแรกแล้วก็มันเล่นที่ประเทศไทยด้วยแหละประเทศไทยเป็นเจ้าภาพด้วย
พวกผมก็ไปคัด คัดชิงแชมป์เอเชีย
ที่เราชนะอิหร่านแล้วก็ไปแพ้ญี่ปุ่นรอบชิงอะไรเงี้ย
แต่เราก็สามารถได้ตรงนั้นมา
นะว่าไม่ได้เป็นเจ้าภาพแล้วก็ได้เล่นได้สิทธิ์เล่นอะไรเงี้ย
แต่ทุกคนไปไปต่อสู้กันมาก่อนได้มาเล่นอะไรเงี้ยครับ

แล้วก็ภูมิใจกับเพื่อนๆร่วมทีมครับผม

มันมีตาโลโก้ทีมชาติไทยเราด้วยคือผม
มานั่งเชียร์แล้วมาส่งเสียงเชียร์ตะโกน Thailand Thailand อะไรอย่างเงี้ย
มันทำให้เราแบบฮึกเหิมที่จะสู้กับกับต่างชาติแล้วก็ทั่วโลกครับ
ปี สองพันสิบหก ก่อนก่อนที่จะไปอะผมผมโชคร้ายด้วยผมเอ็นหัวเข่าขาด
ได้ผ่าตัดอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาทันในการที่ไปแข่งขันที่โคลอมเบียอย่างเงี้ยครับ
บทบาทของผมก็คือเป็นกัปตันทีมเนี่ยแบบเต็มตัว
ครั้งแรกอะทุกคนก็ไปด้วยแบบความหวังอะที่จะผ่านเข้ารอบแปดทีมไม่ได้

แต่เราก็สู้สู้สู้กับเขาได้ดี
แล้วก็มาในรอบรอบ สิบหก ทีมเนี่ยเรามาเจอกับอาเซอร์ไบจัน
ก็คือใกล้จะชนะแล้วแต่ก็กลับมาเสมอแล้วก็มาช่วงต่อเวลาอย่างเงี้ย
เราก็แพ้เขาถามว่าเสียใจไหมมันก็เสียใจว่าอีกก้าวเดียวก็เราจะเข้ารอบแปดทีม
เพื่อ แบบที่เราตั้งไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทุกคนมันทำหน้าที่กันได้ดีอยู่แล้วทำทำเต็มที่กันแล้วครับ
ด้วยประสบการณ์แล้วเราผ่านมาสองเวทีแล้วสองครั้งแล้วเนี่ย
คือครั้งนี้มันคิดว่ามันแบบน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือว่าอะไรเงี้ย
เราได้ประสบการณ์เนี่ยเราก็แล้วก็มันเต็มวัยของพวกเราด้วย
ที่ผมอยู่กันมาอย่างเงี้ยผมว่าครั้งนี้น่าจะสนุกครับ
ผมว่าเรามีมีโค้ชปูปิต ที่ดีแล้วดีมากๆเลยครับ
แต่คือเราที่เราเป็นรองต่างชาติเลยคือสรีระครับ
เราคือแรงปะทะอย่างเงี้ยเราเราสู้เขาไม่ได้
ต้องยอมรับตรงนี้เลยครับเราเราสู้เขาไม่ได้
แต่เรื่องความเป็นระบบทีมของปูปิสผมว่าแบบ แบบดีมากครับ
คือเขาสอนให้เราเคลื่อนที่เร็วเพื่อเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะของต่างประเทศเงี้ยครับ
เราจะมีระบบตรงนี้ดีแต่คือเราแพ้เขาก็คือสรีระ
ก็ช่วงสองปีที่ที่เราผ่านมากับโควิดเนี่ยมัน
ในการเตรียมทีมของของโค้ชปูปิสมันลำบากมาก
คือว่ากว่าจะซ้อมได้ต้องขออนุญาตต้องตรวจโควิดต้องฉีดยาให้ครบ
ตรวจจมูกแบบคือไม่มีเชื้อนะอะไรเงี้ยถึงจะได้ซ้อมได้
แล้วซ้อมได้ก็ประมาณเตรียมทีมได้ประมาณสิบห้าวันครับ

แต่พอผลตรวจออกมาแล้วมันไม่มีครับ
ก็เลยโชคดีนะตรงนี้ก็คือโชคดีว่าทุกคนไม่มีโควิดอะไรเงี้ยครับ

แล้วก็จนจนได้บินไปแข่งที่ดูไบอะครับ
ได้แข่งกับอิรักสองเกมเนี้ยครับ
เกมแรกเราก็ชนะไปเจ็ดประตูต่อสองครับ
แล้วก็นัดที่สองเราก็ชนะ สี่ศูนย์ อะไรเงี้ย

ก็ตั้งเป้าไว้ครั้งที่หกของเราก็คือ สมัยที่สามของผม

เขาอาจจะสู้ระบบเราเราไม่ได้เงี้ย
แต่คือเขาก็มีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีนะครับ

แต่คือทีมชาติไทยเคยอุ่นเครื่องกับเขาที่โคลอมเบีย

สองทีมเราเราไปวัดกันดีกว่าว่าเราจะเข้ารอบด้วยวิธีไหนอะไรเงี้ย
แต่ถ้า เราเข้ารอบไปเป็นที่สองนะครับเราจะไปเจออีกกลุ่มกลุ่มเองเงี้ย
เราก็ไปเจอทีมที่ไม่หนักมากเรามีโอกาสที่จะเข้ารอบแปดทีมครับ
แต่เราต้องผ่านรอบแรกให้ได้ครับผม สำหรับผมผมคิดว่า
ผมก็ก็สุดของของที่อาชีพการค้าแข่งนะครับอาชิงแชมป์โลกผมประสบความสำเร็จคือได้เล่นได้ไปแล้ว
แต่ชิงแชมป์เอเชียผมไม่เคยได้แชมป์ถามว่าอยากได้แชมป์สักครั้งไหมครับผม
ก็อยากได้แชมป์นะครับกับทีมชาติในนามทีมชาตินะครับ
ถามว่าประสบความสำเร็จไหมผมว่าผมประสบความสำเร็จครับ
ก็อยากให้น้องๆแล้วมีความมุ่งมั่นตั้งใจครับแล้วก็เอาพลังที่เรามีในตัวเราครับ
เข้าไปสู้แล้วมันจะพาเราไปถึงจุดหมายครับผม
ถ้าทุกคนตั้งใจทุกคนฝึกฝน ผมว่าไม่มีอะไรเกินใจของเราได้ครับ